คุณผู้ชมครับปัจจุบันสตาร์ทอัพของไทยหลายแห่งนะครับ

จากที่จะใช้สื่อสารกับผู้บริโภคแล้ว

เขายังมีการนำนวัตกรรมรวมทั้งเทคโนโลยี

ทุเรียนมะม่วงสับปะรดและกล้วย

ที่ทาวดีไลท์ผู้ประกอบการสตาร์ทอัพ
ผลไม้แปรรูปของไทยรายหนึ่ง

ซึ่งเป็นเทคโนโลยีการทำแห้งเยือกแข็งแบบศูนยากาศ

เทรนด์ปัจจุบันผู้คนชื่นชอบอาหาร
รวมถึงของว่างที่ดีและมีประโยชน์ต่อสุขภาพ

ปราศจากน้ำตาลเกลือหรือสารกันบูด
ทำให้ผู้บริโภคได้ลิ้มลองเนื้อผลไม้จากธรรมชาติทั้งหมด

เพราะไม่ถูกความร้อนทำลายระหว่างกระบวนการแปรรูป
เหนือจากผลิตภัณฑ์ผลไม้อบกรอบแล้ว
ทาวดีไลท์ยังมีผลิตภัณฑ์ผลไม้อบแห้ง
ทั้งมะม่วงสับปะรดมะละกอแคนตาลูปและมะพร้าว
ซึ่งก็ได้รับความนิยมจากตลาดต่างชาติไม่แพ้กัน
จึงทำให้ทางบริษัทมุ่งส่งออกผลิตภัณฑ์ไปขายในต่างประเทศถึงร้อยละ
โดยเน้นเจาะจงไปขายในจีนสหรัฐและเม็กซิโก
ด้านคุณนัดดันัยพรชัยสิริอรุณผู้จัดการฝ่ายการตลาดเปิดเผยว่า
ทางบริษัทได้มีการปรับตัวตามนโยบาย ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ของรัฐบาล
รวมถึงการนำสินค้าไปขายผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์
ว่าจะเป็น เฟซบุ๊ก ยูทูป อินสตาแกรม และเว็บไซต์อีคอมเมิร์ซ

ขณะเดียวกันก็เร่งพัฒนาเทคโนโลยีนวัตกรรมที่ใช้
ในการแปรรูปผลิตภัณฑ์ให้ทันสมัยยิ่งขึ้น
นอกจากนั้นทางบริษัทก็พยายามที่จะใช้ระบบ เกี่ยวกับพวก
ให้สามารถในการทำงานได้คล่องขึ้น
แล้วก็พยายามเอาเครื่องจักรที่เข้ามาช่วยในการทำงาน
เพื่อลดต้นทุนของบริษัทเองแล้วก็ลดค่าใช้จ่าย
แล้วก็ทำให้เพิ่มผลผลิตมากขึ้นและมีสภาพมากขึ้น
โดยในอนาคตยังได้วางแผนจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ฟรีสไดให้หลากหลาย
ไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวทุเรียนข้าวเหนียวมะม่วงหรือส้มตำฟรีสได
เนื่องจากปัจจุบันชาวต่างชาตินิยมอาหารไทย

สำหรับผู้ที่จะเดินทางไปศึกษาต่อในต่างประเทศ
นอกจากนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการคิดค้นผลิตภัณฑ์รูปแบบใหม่
อย่างไอศครีม โยเกิร์ต หรือแม้แต่ผักฟรีซดราย
ขยายตลาดให้กว้างขึ้น
การปรับตัวของธุรกิจผลไม้แปรรูปนี้ก็ยังสอดคล้องกับวิสัยทัศน์
ดำเนินงานผลักดันและสนับสนุนสินค้าของบริษัทไทย
ให้ก้าวไกลในระดับโลก ถือเป็นการสนองต่อนโยบายของรัฐบาล
โดยคุณพานุมาตรมาลาศรีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์และสื่อสารองค์กรของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ
เปิดเผยว่าปัจจุบันประเทศไทยมีบทบาทสำคัญ
ในการส่งออกอาหารและสามารถเลี้ยงดูประชากรโลกได้
สินค้าไทยมีคุณภาพที่ดีและก็เป็นที่ต้องการของตลาดโลก
อันนี้ถือว่าเราเดินทางมาถูกทางแล้ว
โดยเฉพาะปัจจุบันนี้สินค้าอาหารมีหลากหลายรูปแบบ
ทั้งนี้กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศยังได้เตรียมจัดงานแสดงสินค้าอาหารนานาชาติ
ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ถึง สี่ มิถุนายนนี้
เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ซื้อและนักธุรกิจจากหลากหลายประเทศ
ได้เลือกชมเลือกซื้อสินค้าของไทยที่มีอยู่อย่างหลากหลาย
ขณะเดียวกันก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการติดต่อกับผู้ประกอบการไทยโดยตรงด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน